คุณผู้ชมเรามาดูฝ่ายของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
แล้วก็ไม่รับร่างรัฐธรรมนูลคำถามพ่วงกันบ้างนะคะ

ทางด้านของนายอภิษฎเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเรียกร้อง
บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายยอมรับกับผลการลงประชามติ

แต่ค่อนข้างชัดเจนว่าประชาชนเลือกที่จะรับทั้งสองทั้งร่างแล้วก็คำถามด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าอยากที่จะให้ยอมรับเสียงส่วนใหญ่
ส่วนทางด้านของประธานนปชก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ครั้งนี้ที่ผลออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ากติกาที่มีการจำกัด
เรื่องของการแสดงความคิดเห็นต่าง
นายจตุพรพรมพันธ์แก่นำนปชก็ร่วมกันแถลงข่าว
หลังรับทราบผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
โดยบอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นกติกาที่ยากจะได้รับชัยชนะ

ผลลัพธ์ออกมาก็มีใจเป็นนักกีฬาเพียงพอ
อยากจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์
บอกว่าวันนี้ดูเหมือนท่านจะชนะ
แต่เป็นชัยชนะที่ไม่น่าภาคภูมิใจ
เพราะว่าผู้แพ้ไม่ได้มีโอกาสเช่นเดียวกัน
ก็คือพูดถึงเรื่องการจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนุนฉบับนี้นะคะ

นำโดยพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน
รักษาการหัวหน้าพักและนายภูมิธรรมเวชยชัย

ก็แถลงออกมาคล้ายกันค่ะ
โดยบอกว่าผลคะแนนก็ไม่ได้ผิดไปจากที่คาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้
เชื่อว่าเป็นเพราะประชาชนคาดหวัง
อยากจะเห็นการเลือกตั้งเกิดขึ้นเร็ว
ก็เลยลงมติให้ร่างรัฐธรรมนูลผ่านประชามติ
ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ออกมาร่วมลงประชามติในครั้งนี้
ถึงแม้การลงประชามติครั้งนี้จะไม่เสรีและเป็นธรรม
ทำให้ได้รัฐธรรมนูลที่ไม่เป็นประชาธิปไตยกว่าฉบับที่ถูกฉีกไปค่ะ
ส่วนทางฝั่งของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
รับการตัดสินใจของประชาชนที่ไปลงประชามติ
รับร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็รับคำถามพ่วง
พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยอมรับผลการลงประชามติด้วย

คุณอภิษฎบอกว่าปัญหาของประเทศที่รอการแก้ไขยังมีอยู่มาก
แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งรวมถึงการเร่งรัดการปฏิรูป
เมื่อได้รับอนุญาตให้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเมื่อไหร่
พรรคประชาธิปัตย์ก็จะเร่งเดินหน้าเพื่อช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ทันทีค่ะ
ส่วนทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบัน
ประธานกรรมการมูลนิธิมวลมหาประชาชน
เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะรับร่างนี้เนี่ยนะคะ

บอกว่ากราบขอบพระคุณพี่น้องร่วมอุดมการทุกท่าน
ที่ได้ผนึกกำลังเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
เราจะเดินหน้าเข้าสู่ยุคปฏิรูปประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ